คุณผู้ชมมาดูข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจ
คนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้ปกครอง
มีลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยท่านต้องดูแลให้ดีอย่าให้คลาดสายตานะคะ
เพราะว่าที่ปราจีนบุรีค่ะเกิดเหตุการณ์
น้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุสักประมาณสองขวบเศษ

ไปเล่นเสร็จปุ๊บแล้วก็ยัดเข้าไปในรูจมูก
เอาออกไม่ได้ต้องพาตัวไปโรงพยาบาลแบบนี้
คุณดูสิมันเข้าไปอยู่ในรูจมูกได้ไง

คือด้วยความเป็นเด็กอะไรมีรูก็จะเอาไปแห่ไปยัดนู่นนี่นั่นนะนะ
เป็นเรื่องที่นำมาเตือนกันเช้าตรู่แบบนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้
รถพยาบาลมูลนิธิสัจธรรมพุทธธรรมกบินบุรีค่ะ
ได้รับการประสานจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลอง๑๒
บอกว่าให้มาช่วยหน่อยช่วยรับตัวเด็กหญิงวัยสองขวบครึ่ง
น้องเล่นกระดิ่งเล็กแล้วก็ยัดเข้าไปในรูจมูก
ติดอยู่อย่างนั้นนะคะเอาออกมาไม่ได้ต้องส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลกบินบุรี
ทีนี้เราไปสอบถามคุณแม่ของน้องคือนางสาวนัทธพรแก้วโรธ
คุณแม่เล่าให้เราฟังบอกว่าลูกสาวเข้าไปเล่นในห้องของน้าสาวเพียงลำพัง
แล้วก็ไปเห็นไอ้เจ้ากระดิ่งที่มันอยู่ในรูจมูกน้องเนี่ย
น้าสาวเนี่ยเตรียมไว้ทำงานประดิษฐ์ส่งครู
น้องก็เลยนำมาเล่นเล่นเสร็จปุ๊บ
ยัดใส่รูจมูกค่ะแล้วปรากฏว่ามันเอาออกมาไม่ได้
พอลูกสาวเดินมาบอกว่าแม่แม่มีอะไรติดอยู่ในจมูก
โอ้โหแม่ตกใจแล้วค่ะมันเป็นกระดิ่ง
พยายามที่จะให้ลูกสั่งออกเหมือนสั่งน้ำมูก
แต่ก็ออกมาไม่ได้ตัดสินใจพาลูกไปโรงพยาบาลตำบล
แต่ตอนนั้นโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็ก

ก็เลยต้องนำตัวน้องมาโรงพยาบาลกบินบุรี
คีบออกมาใช้เวลาเท่าไหร่ทราบไหมคะ